ไปดูเรื่องน่าตกอกตกใจที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อยนะคะ
ท้องที่สพประโคนชัยค่ะชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
ตอนเช้าเนี่ยตั้งใจจะไปหวานปุ๋ยในพื้นที่นานะคะ
พอไปถึงที่นาตรงนี้สักพักหนึ่งได้กลิ่นเหม็นเน่ากลิ่นตุ
สืบจากกลิ่นค่ะสืบไปสืบมาคุณเห็นนั่นไหมคะ
โอ้โหกระโหลกศีรษะคนกระดูกของคนเนี่ยเป็นสิบสิบชิ้นเลยนะคะ
อยู่ในที่นาของตัวเองทั้งส่วนแขนส่วนขาส่วนกระโหลกฟันกราม
มาเต็มเลยค่ะแล้วในรัศมีสองร้อยเมตรเนี่ย
ไปพบกางเกงขาสั้นสุดท้ายผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งเป็นเจ้าของที่นาตรงนี้ ต้องโทรไปแจ้งกับตำรวจสภ.ประโคนชัย
แล้วก็กู้ภัยรวมถึงหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ลงพื้นที่มาพร้อมเพลียงกันแบบนี้ค่ะมาเก็บทีละชิ้นทีละชิ้นแบบนี้นะคะ
ที่นาตรงเนี้ยเป็นที่นาท้ายหมู่บ้านในพื้นที่หมู่สิบเอ็ด
ตำบลประโคนชัยอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปเก็บแล้วนะคะ
นี่กระโหลกศีรษะนะคะอันนี้ส่วนแขนส่วนขาค่ะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือน
เราไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีถาวรเจ้าของที่นา
ชื่อว่าคุณสมพงศ์ขาวงามคุณสมพงศ์ผู้ใหญ่บ้าน
เปิดใจกับเราบอกว่าคือตอนเช้าเนี่ยตั้งใจว่าจะมาหวานปุ๋ยที่นา
แล้วปรากฏว่าพอถึงท้องนาได้กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นตุ
เดินสืบจากกลิ่นค่ะสืบไปสืบมาโอ้โหแม่เจ้า
ไปเจอกระดูกมนุษย์ สิ่งแรกชิ้นแรกที่พบก่อนเลยคือกระโหลกมนุษย์ค่ะ
ไม่รีรอและไม่รอรีนะคะรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเลยนะคะ
ทีนี้พอไปตรวจสอบเนี่ยคุณผู้ชมค่ะในพื้นที่เนี่ย
ไปเจอกางเกงขาสั้นหนึ่งตัวด้วยกางเกงขาสั้นตัวนี้แหละ
คอนเฟิร์มยืนยันเลยว่าเป็นของนายสินดีโพรา
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละค่ะ
นายสินคนนี้ที่ชาวบ้านบอกว่าแล้วก็ญาติด้วยบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
หายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
ญาติไปแจ้งความไว้ที่โรงพักประโคนชัยเป็นที่เรียบร้อย
เราไปถามหลานชายของผู้ตายก็คือคุณสมจิตอายุสี่สิบสามปีบอกว่า
ผู้ตายชอบดื่มเหล้าอยู่กับแม่วัยแปดสิบปี
เพียงสองคนเพราะลูกแต่งงานออกเรือนกันไปหมดแล้ว
มีครอบครัวหมดแล้วคาดว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็คือนายสินเนี่ย
น่าจะเดินไปตามทุ่งนาตามภาษาคนเมาอะค่ะ
แล้วไปเป็นลมหมดสติไอ้ตอนที่เป็นลมเนี่ย
เป็นจังหวะที่เป็นเคราะห์ด้วยคือไม่มีคนมาเจอ
ไม่มีคนมาเห็นก็เลยไม่มีใครที่จะสามารถช่วยได้ทันนะคะ
แม่แล้วก็ญาติของนายสินก็บอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการนำชิ้นส่วนกระดูกไปพิสูจน์
ตรวจสอบเรื่องของทางนิติวิทยาศาสตร์ตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะส่งมอบชิ้นส่วนกระดูกให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ